ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้เกิดจากเรื่องทวงเงินเหมือนกัน
วงเงินแต่นี่เป็นเงินค่าแรงที่เขามองว่าเขาสมควรจะได้
คือต้องเริ่มต้นจากคลิปคลิปหนึ่งก่อน
มีพลเมืองดีเขาเห็นแล้วเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
และคลิปนี้ก็ถูกปล่อยในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุอนามก็ประมาณนึงแล้วสูงวัยแล้วเหมือนกันนะคะ
กลางคนแล้วถูกล็อกคออย่างนี้เลยถูกจับล็อกตัวไว้เลย
แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงค่ะก็นำต่อยต่อยต่อยไม่ยั้ง
จนเขาล้มลงไปกองกับพื้นเหมือนหมดสติอะ

กลางถนนเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้
คือคนถูกต่อยสู้อะไรไม่ได้นะเพราะโดนล็อกตัวไว้หมดเลย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะฮะ

ตมเอ่อสวนพริกไทยค่ะ อุ้ยพี่สาวหัวเลือดออกหมดเลยอะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ได้เดี๋ยวอ่าซอยตมสวนพริกไทย เหตุเหตุทำร้ายร่างกายนะ ค่ะ ใช่

คนที่ถ่ายคลิปที่เห็นเหตุการณ์
เขาแบบจดจำข้อมูลได้อย่างละเอียดเลย

แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เล่าเหตุการณ์ไปด้วยว่าเนี่ย

โอ้โหนี่คือหัวแตกเลือดแตกตาแตกกันเลย
ตัวละครนะคุณผู้ชมตามที่เราเขียนไว้เลย
มีสีแดงคือคนก่อเหตุที่ซ้อมเขาชื่อธันวา ครับ
สีเขียวคือเหยื่อที่ถูกทำร้ายชื่อสมบัติ
สีฟ้าผู้หญิงกัสมนเป็นเมียของธันวา
สีเหลืองคือคนที่ล็อกผู้ที่ถูกต่อยไว้

และสีส้มคือคนที่มากับผู้ก่อเหตุเป็นคนขี่บิ๊กไบท์
ผู้ก่อเหตุมาด้วยภาษณะสองชนิด
ที่พลเมืองดีเขาพูดแล้วบันทึกไว้ได้เสียงเลย
ถูกต้องส่วนนายสมบัติเนี่ยขับรถเก่งมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยอบตสวนพริกไทย
ใกล้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปฐุมธานีค่ะ

คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
ก็เลยส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่เลย

น่วมสิคะโดนล็อกแล้วเดินลุกไม่ไหวขนาดมีคนพยุงอะค่ะ
แล้วคนร้ายก็ขี่หนีไปแบบนี้
คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลมาให้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง
ก็ไปคุยกับนางสาวแก้วศรีบุญเรืองเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เธอก็บอกว่าตกใจมากไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลย
เพราะกลัวกลุ่มก่อเหตุจะมีอาวุธแต่ชาวบ้านก็พยายามเข้าไปห้าม
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็บอกอย่ายุ่ง พวกฉันเนี่ยเป็นเด็กปทุมธานี
ขู่เอาไว้ คนก็เลยไม่กล้ายุ่ง ขู่ไว้เหมือนทำนองเป็นหัวโจก ไปตั้งแต่เช้านะจนกระทั่งตกบ่าย
เจอตัวนายสมบัติคนที่ถูกรุมต่อยจนเดินแทบไม่ได้จนร่วงกองกับถนนนะคะ
นายสมบัตินิยมมากนี่ ดูสภาพที่บอกตาแตกแตกไหมล่ะ นี่ฮะนี่ฮะ
บวมปูดทั้งหน้าเลยอะ
คือเอาจริงจำหน้าเดิมก็แทบไม่ค่อยได้นะคะ
เขาเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ที่มาที่ไปก็คือพี่สาวของเมียเขาเนี่ย
เป็นชาวลาวไปทำงานที่ร้านอาหารของนายธันวา
คนที่ต่อยเขาอะนะ นายธันวาเนี่ยติดเงินค่าจ้างพี่เมียเขาอยู่ห้าพัน

นายธันวาหรือในหมู อ่านายธันวาหรือในหมูติดเงิน
ติดค่าเงินค่าจ้างพี่เมียเขาที่ทำงานให้ ห้าพันสี่ร้อย ไม่ยอมจ่าย
นายธันวาคนทำร้ายเขาเป็นนายจ้างพี่เมีย ใช่ค่ะ

ตกลงคุยกันแล้วไม่ยอมจ่ายให้
เขาก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจตมปฐุมธานี
คือต้องบอกก่อนว่าร้านของนายธันวาเนี่ยมีแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่
รวมทั้งพี่เมียของคนที่ถูกทำร้าย
คือสาเหตุที่ต้องมาทวงเงินกันเพราะว่าพี่เมียเนี่ยจะลาออก
เพราะแม่ไม่สบายจะกลับไปดูแลแม่ที่ลาว
ทีนี้เขาทำงานไปแล้วเนี่ยสิบแปดวันเขาต้องได้เงินห้าพันสี่ร้อยบาท
นายหมูอะ ไม่ยอมให้พอบอกว่า จะเอาก็ได้

แต่ว่าพี่เมียเขากลับประเทศไปแล้ว
เป็นราวนายสมบัติเลยบอกว่าอะไม่ให้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเขาทำวิธีของเขานะ หลังจากนั้นค่ะตม.ครับ ปทุมธานีบุกร้านแล้วก็จับแรงงานในร้านไป เป็นชนวนเหตุที่ทำให้เขาคิดว่านายหมูคงจะโกรธ อืม ครับ
ก็เลยวันเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถมา

แล้วรถกระบะของนายหมูขับตามมาจอดต่อท้าย
หมูลงจากรถเปิดประตูรถเขา
ลากเขาลงมาให้เพื่อนล็อก

เขาบอกเขาไม่มีโอกาสได้ต่อสู้หรือว่าปัดป้องเลย

เหตุผลที่เขาไม่จ่ายค่าแรงเพราะอะไรครับ
ก็เขาอ้างว่าไอ้พี่สาวแฟนเนี่ยออกก่อนกำหนด
ออกงานก่อนกำหนดอะไรกระทันหันบอกกระทันหัน
แต่พี่สาวแฟนบอกนายจ้างตั้งแต่เช้าแล้วว่า
แม่ป่วยหนักไม่สบายต้องรีบกลับไปดูแม่
แล้วเสร็จแล้วบอกจะมาลาออกตอนนี้ได้ไง
อันนี้ก็บอกว่าแม่หนูป่วย

เขาก็บอกว่ามันเลือกป่วยไม่ได้ว่าจะป่วยตอนไหน
เพื่อนเขาขี่มอไซค์มาปาดหน้าผมตรงหัวแยกพอดีครับ
ตอนที่กำลังจะเลี้ยวปุ๊บพอฝางหน้าปุ๊บผมก็จอด
แล้วก็ ไอ้ตัว ไอ้คนอ้วนขับรถสีดีแม็กสีดำก็จอดมาปิดตูด
พอปิดตูดปุ๊บเขาก็ เดินลงมาปุ๊บ แล้วเสร็จแล้ว
ผมก็ถามว่าทำไมทำไมปุ๊บ

แล้วก็ดึงผมลงไปแล้วเอากุญแจรถผมต่อยผมเข้าเนี่ยครับ
กุญแจงอเป็นเกือบจะเป็นวงกลมครับ
เขาได้บอกอะไรไหมพี่ก่อน มึง
หนูกลัวว่าผัวหนูตายแน่ค่ะ
หนูก็ร้องอย่างแรงเลยอะหนูก็เสียใจอะค่ะ

แต่ว่าแม่ค้าเขาบอกให้เอาลูกหนูไปอย่างนี้หนูก็กลัว
ตอนนี้หนูก็ยังกลัวกลัวเขามาเอาคืนอะ

ตำรวจก็ว่าช่วยได้แต่ดูไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
เพราะว่าสูเพิ่งออกแต่ดอกก็ยังกล้าทำอะ

เขาเป็นคนหรือเปล่าว่าคนเราไม่ต้องมีความรู้สึกใช่ไหมแม่เราป่วยเขาแม่เขาป่วยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะ เพราะเขาอยู่ต่างชาตินะเขาอยู่ประเทศเราแล้วเขาไม่ให้ตังค์แล้วเขาจะกลับบ้านยังไงเขาไม่คิดหรอกเขาไม่มีญาติอยู่
นายสมบัติเนี่ยเป็นคนไทยแต่ได้ภรรยาเป็นชาวลาว
เรื่องให้ ครับ เออทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
เรื่องการชกต่อยกันกลางถนนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่คู่กรณีทั้งสองคน
นายสมบัติทั้งนายธันวาเนี่ย ไปเจรจากันที่ตมแล้ว
พอนายสมบัติไปแจ้งตมเขาก็เรียกมาคุยให้
เรียกมาคุยจ่ายเงินกันครบแล้วด้วยนะ
นายธันวายอมจ่ายเงินคืนให้แล้ว ห้าพันสี่ร้อย บาท
แต่ก็ยังตามมาแล้วก็กระชากรุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ
หลายคนก็งงว่าเอ้าก็จ่ายเงินไปแล้วมันน่าจะจบไม่ใช่เหรอ
คือพอออกจากโรงพักก็เลยตามเข้ามาขับ รถ ตาม มาปาด
ขับรถตามเข้ามาปาดหน้าแล้วก็ล็อกแล้วก็ทำร้าย
กระชากลงมาต่อยจนคว่ำคาถนนทีนี้เราก็เลยต้องไปฟังความสองข้าง
ไปหาในหมูด้วยว่าเอ้าไหนมันน่าจะจบกันที่
ที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพักที่ตมแล้วทำไมไม่จบ
ไปหาในหมู่ที่บ้านที่ซอยวัฒนธรรมรามันสองร้อยปี
ปฐุมธานีครับไม่เจอตัวเจอน้องสาวในหมูค่ะ
เขาก็บอกว่าอ๋อพี่ชายไปงานแต่งที่ต่างจังหวัด
แต่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าปกติพี่ชายก็เป็นคนแบบนี้แหละ
อารมณ์ร้อนแล้วก็เป็นมวยไทยด้วยเคยต่อยมวยไทยมาก่อน
เป็นนักมวย เป็นนักมวยทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้น
ฝั่งของในหมูเล่าบอกว่าน้องสาวนะคะเล่าว่า
ก็โมโหค่ะพี่ชายโมโหเพราะว่านายสมบัติเนี่ยโทรมาขู่
ว่าถ้าไม่จ่ายเงินนายสมบัติจะแจ้งตำรวจให้มาจับแรงงานต่างด้าวที่ร้าน
พี่ชายก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจ่ายให้
แต่สุดท้ายตำรวจก็มาจับแล้วก็ปรับแรงงานที่ร้านอยู่ดี
โกรธที่หนึ่งเก็บความคุกกลุ่นไว้แล้วนะ
หลังจากนั้นเมื่อวานก็เลยไปเจรจาจ่ายเงิน
กับนายสมบัติกับแฟนเนี่ยกับกับภรรยาที่เป็นชาวลาวเนี่ยนะ

ทีนี้ฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมคะ
ยื่นเงินให้ปุ๊บเขาบอกว่าสมบัติยิ้มเยาะเย้ยเขา
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้โมโห

ว่าไม่เคยรู้จักกันแต่ทำไมต้องมาทำกันด้วย

เพราะว่าเห็นว่าพี่ชายเราก็กำกุญแจต่อยไปด้วย

กำหมัดต่อย อืมก็คือต่อย
ก็แค่นั้นเองโมโหแต่คือ

ถ้ามองในมุมกลับกันคิดว่ามันสมควร
อาจจะไม่สมควรแต่ถ้าพี่
คิดว่าลุงแกล้งเราก่อน
พี่ก็จะคิดกลับกันว่าถ้ามีคนมาแกล้งพี่มา

โดยที่เขายังไม่ได้รู้อะไรเลย

ว่าเราไม่จ่ายเงินเดือนแต่จริงเงินเดือนต้องออกวันที่หนึ่ง

เออลูกน้องเราต้องถูกจับอีกสี่คน

พี่ชายรู้ว่ายังไงก็แบบว่าอ่า
โดนว่าอยู่แล้วคนไม่รู้
แต่คือคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายโดนอะไรมามั่ง

ว่าทำไมต้องทำเราขนาดนี้

นี่ก็เป็นมุมของฝั่งในจ้างอะ

น้องสาว ตัวใน น้องสาว

ยังตามไม่เจอ แต่ว่า ค่ะ

เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นใช่ไหมว่าเป็นยังไง

ตอนที่ในหมูเนี่ยไปต่อยนายสมบัติ
แบบไม่ยั้งเลยที่กลางถนนแล้วมีคนล็อกตัวไว้ให้เนี่ย
เนี่ยค่ะกำกุญแจไว้ในมือด้วยหรือเปล่า

เพียวก็เจ็บแล้วนะด้วยความที่เขาเป็นนักมวยใช่ไหมคะ

เอาตรงบางทีมันสาหัสได้นะ

ไม่มีบอกใช้หมัดเพียวนี่แหละ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจสพสวนพริกไทยพอมันเป็นคดีความเขา
ต้องออกติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ

เจ้าของร้านเป็นร้านอาหารนะคะ
อยู่ย่านถนนสะพาน

ส่วนคนกลางคือนายสมบัติผู้เสียหายเมื่อสักครู่

นางสาวกัสมนภรรยา
ของนายหมูผู้ก่อเหตุ

แล้วจริงก็คือมีอีกคนนึงที่เป็นเพื่อน

และเป็นคนล็อกนายสมบัติไว้

ก็คือเดินไม่ได้แล้วคือคว่ำกับถนนแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ

เพื่อมาเล่าเรื่องราวกันเนอ

ก็ต้องให้ตำรวจนี่แหละเป็นคนฟังความทั้งสองข้าง
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

คือคุณจะคับแค้นจะคล่องใจอะไรกันยังไง
แต่คุณก็ไปไล่ทำร้ายไปเอาเรื่องเอาคืนกันอย่างนี้ไม่ได้